ตำรวจท่านนี้ด้วยค่ะคุณชนะ

แต่ว่าตำรวจท่านนี้ที่ดิฉันจะพาไป

เพราะว่าเขายังพิทักษ์ความสวยความงามความหล่อให้กับเราได้ด้วย

มันอาจจะไม่ใช่งานตำรวจแต่มันอาจจะเป็นงานจิตอาสา
เป็นงานการกุศลที่เขามีใจรัก

ไปดูซิว่าตำรวจทั้งพิทักษันติราช
แล้วก็พิทักษ์ความสวยความหล่อของเรานั้นเป็นยังไงกับช่วงของรู้แล้วบอกต่อ
รู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไงของแบบนี้มันต้อง รู้แล้วบอกต่อค่ะ
มาอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยเมืองแห่งมรดกอันล้ำเลิศ มาที่นี่สถานีตำรวจภูธรอำเภอสวรรคโลก
เห็นพี่ตำรวจตั้งใจปฏิบัติหน้าที่รับใช้ประชาชนแบบนี้
มีเวลาว่างกันบ้างไหมล่ะครับเนี่ย
เวลาวันว่างก็ ผ่อนคลายสบายก็ไปเที่ยวบ้าง

Piya. ใช้เวลาว่างได้คุ้มค่าจริง

ดาบตำรวจสายตรวจสุดเท่คนนี้
จากภารกิจหลักที่ทำประจำทุกวัน
นั่นก็คือเป็นสายตรวจ
ที่เขายังใช้เวลาว่างจากการรับราชการ
มาจับแปลงแต่งหน้าให้สาว
ตำรวจแมนเท่เนี่ยนะ

พูดถึงช่างแต่งหน้าส่วนมากนึกถึงเพศที่สามค่ะ
ผู้หญิงอะครับส่วนมากจะไม่ไม่ค่อยมีผู้ชายอะครับ
สวัสดีครับ ผมดาบตำรวจสุรัตน์ศรีบัว
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปราม
สถานีตำรวจภูทรอำเภอสวรรคโลก
ปฏิบัติหน้าที่สายตรวจรถจักรยานยนต์
ยินดีรับใช้ประชาชนครับ
นี่แหละครับเจ้าของร้านแฟนไฮไลท์
ที่ให้บริการเสริมสวยครบวงจร

ไปตกหลุมรักอาชีพนี้ได้อย่างไรล่ะครับ
ออกเวรแล้วเราก็ไปไปหาพี่สาว
พี่สาวเขาเห็นว่าเราสนใจตรงนี้
ตอนนี้อยากเห็นฝีมือการแต่งหน้าทำผมของดาบสุรัตน์แล้วล่ะครับ
วันนี้ก็จะมีการแต่งหน้าให้กับนางงาม
พร้อมแล้วไปดูกันเลย
ขั้นตอนก็ไม่ได้มีความแตกต่างกับการแต่งหน้าทั่วไปครับ
แต่จะลงรายละเอียดเน้นความคมชัดไม่ว่าจะเป็นท่ารองพื้น
ทาสีเปลือกตาและเลือกใช้ขนตาไซส์หนา
เพราะเมื่อโดนแสงไฟจะทำให้มีความโดดเด่นนั่นเองล่ะครับ
ถ้าอยากมงลงก็ต้องเตรียมผมให้พร้อมด้วยนะครับ
ทำได้ทุกอย่างแบบไม่มีกั๊ก
ณสุรัตน์แต่งดีค่ะ มั่นใจ หนูมั่นใจว่าหนูได้ที่หนึ่งแน่นอนค่ะ
มาแล้วก็สนใจมากอะเขาก็จะทำยังไงเราก็แนะๆเขาไม่ไม่ต้องมาก
ก็ผ่านนะ ครั้งแรกเลยก็ผ่านเลยนะ
นอกจากจะเป็นช่างเสริมสวยมืออาชีพแล้ว
ดาบสุรัตน์ยังใช้เวลาว่างในการเป็นจิตอาสา
ตัดผมให้กับผู้ป่วยติดเตียงหรือคนเท่าคนแก่อีกด้วยนะเนี่ย
นอกจากจะหน้าตาดีแล้วจิตใจยังหล่ออีกด้วยปรบมือสิครับปรบมือ
ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้ เจริญด้วยพรทั้งสี่
แหม นอกจากความสามารถที่มากล้นและไม่เหมือนใครแล้ว
อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ช่างเสริมสวยอย่างดาวสุรัตน์คนนี้
ครองใจมหาชนนั่นก็คือความมีอัธยาศัยดี
แบบนี้รู้แล้วต้องบอกต่อครับ

จริงต้องบอกว่าบางทีเราอาจจะมองข้ามไป
ว่าตำรวจที่เราเห็นแบบว่าขึงขังขมักเม่นเข้มแข็ง
จะทำงานศิลปะสวยหวานแบบนี้ออกมาได้สวยงามขนาดนี้

ต้องบอกว่าจริงแล้วเรื่องของการแต่งหน้าทำผม
อาจจะไม่ได้ถูกจำกัดว่าคุณจะต้องเป็นผู้หญิง

เพราะว่าผู้ชายก็ทำงานฝีมือแบบนี้ออกมาได้ดีเหมือนกัน
สุดยอดรู้แล้วก็เลยต้องมาบอกต่อคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะ